คุณผู้ชมฮะข่าวใหญ่มีเยอะมากเลยนะครับ
มีเหตุชิงทองฉลองสงกรานหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เกิดขึ้นช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู
เพราะดูสิคนร้ายบุกมาเดี่ยวเลยนะ
กวาดทองไปเนี่ยน้ำหนักร้อยห้าสิบกว่าบาท

ดูสิทั้งลูกค้าร้านทองแล้วก็พนักงานตกใจ
แล้วคนนี้เขาดึงถาดไปเลยนะคุณ เออแล้วคุณทั้งถาดอะนะมีทองอยู่ห้าสิบเอ็ดเส้นเส้นละสามบาทคูณแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทที่คว้าไปได้ ครับ โอ้โหเลือกถาดที่เป็นทองเส้นใหญ่ด้วยนะดู อาจอาจมากคุณอุกอาจใช่ค่ะ

เพราะอะไรรู้ไหมก่อเหตุแป๊บเดียวค่ะ
วินาทีแล้วก็เอาทองไปได้มูลค่าสี่ล้านห้าแสนบาท

เพราะว่าร้านทองร้านนี้เขาติดกล้องไว้หลายมุมจริง

กล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งของห้างที่จับภาพได้
คือภาษณะของคนร้ายในการหลบหนีครับ

มุมที่ร้านทองนี่ส่วนยานพาหนะนะ

เอาจอดเสร็จแล้วเข้าไปก่อเหตุ
ทีนี้ค่ะความคืบหน้าในเรื่องนี้เราก็อยากทราบเหมือนกันนะ
ตำรวจบอกว่าคนร้ายรายนี้เตรียมการมาอย่างดีแล้วนะฮะ
เพราะว่าเอารถจักรยานยนต์มาจอดไว้ตรงนี้

หลังจากนั้นเข้าไปก่อเหตุแล้วขับหลบหนีทันทีนะครับ
ใช่ค่ะแล้วตำรวจเขาก็มีการแกะรอยแล้ว

หลังจากก่อเหตุเนี่ยคนร้ายขี่ไปทางถนนมิตรภาพ
เลี้ยวขวาเข้าถนนเรียบมุ่งหน้าไปยังตำบลบ้านใหม่ที่โคราชนี่แหละ
แล้วชุดสืบสวนเขารู้ตัวแล้วนะ
คนร้ายคนนี้เป็นคนต่างเอ่อเป็น
คนต่าง นอกพื้นที่ นอกพื้นที่

เออแล้วก็ตอนนี้คงจะหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้วด้วย
แต่ยังไงเขาก็จะเร่งไล่ล่าตัวนะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายนี้เขาจะมีการไปขอสารอนุมัติหมายจับด้วย
อืมนะครับตำรวจรู้ตัวแล้วรู้คนร้ายแล้วนะ
แล้วก็ตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีชัดเจนแล้ว
ก็รอถูกจับอย่างเดียว นะครับ ใช่